ไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะครับเป็นอุทาหรณ์ที่เราฝากเตือนกันเอาไว้
คือเปิดฝากระโปรงรถมาเอาไม่ถึงกระซ่อมหรอกบางทีเติมน้ำยาบ้าง
บางทีต้องระวังไม่งั้นจะเจอเหตุการณ์แบบนี้ครับ

เหมือนกับซ่อมเครื่องยนต์นะนะคุณผู้ชมนะ อืม

คุณยังไงล่ะ คือฟังดูมันเหมือนเป็นเรื่องฮาแต่

เจอแบบนี้หัวแตกนะครับเนี่ยครับ โอ้
อุ้ยถ้ามันหนีบนิ้วด้วยอะคุณ นั่นน่ะสิ
เจ็บนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นกับพี่สมเกียจ
ศรีปีติวิทยานันต์เจ้าของร้าน หนึ่ง Electronic Service
ที่จังหวัดปฐุมธานีเกิดเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมา
นี่แหละคุณผู้ชมฮะ คือก่อนที่จะรู้ว่าเรื่องราวเป็นยังไง
ผมว่าไปถามพี่เขาหน่อยว่าตอนนี้อาการเป็นยังไงบ้างแล้ว

ว่าพี่เขาเจ็บไหมบอกพี่ no no no no no no no ข้างหลังนี่ no หมดแล้วนี่ตรงเนี้ย no เลย ไม่เจ็บ
คือเรื่องของเรื่องคุณลองเช็ครถคุณเองว่ากระโปรงรถของคุณมันเป็นแบบไหน
มันเป็นแบบมีโชคที่แบบว่าล็อกหรือไม่หรือว่าเป็นแบบมีตัวค้ำ
ใช่ขาค้ำก็ดูว่าเราล็อกลงล็อกหรือเปล่า
บางทีรีบไงลงล็อกไม่ดีมันก็จะหลุดได้เหมือนกันนะ
ก็ฝากเตือนกันไปแล้วกันคุณผู้ชม